การประชุมนี้มีความสำคัญกับคนทั่วโลกอย่างไร

ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสมัยที่ ยี่สิบเอ็ด
ซึ่งเป็นการเจรจาระหว่างผู้นำประเทศจากเกือบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทย
โดยมีผู้เข้าร่วมจากทั้งภาคการเมือง ชุมชนทางวิทยาศาสตร์ และภาคประชาสังคมราว สี่หมื่น คน
โดยการประชุมครั้งนี้เป็นการสานต่อการประชุมที่จัดขึ้น
โดยที่ประชุมสมัชชาประเทศภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศที่จัดขึ้นครั้งแรกที่เบอร์ลิน
สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึง เจ็ด เมษายน สองพัน
จากนั้นก็จะมีการจัดการประชุมต่อเนื่องมาเป็นประจำทุกปี จนมาถึงปีนี้ที่เป็นครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด
การประชุมคอปครั้งแรกเกิดขึ้นมาหลังจากที่นานาชาติได้เริ่มตระหนักถึงปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลก
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นต้นมา จากนั้นก็เริ่มมีการจัดประชุมในระดับนานาชาติหลายเวที โดยมีองค์การสหประชาชาติเป็นตัวตั้งตัวตี
แสวงหาความร่วมมือ และได้ตั้งคณะกรรมการระหว่างรัฐบาล ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อย
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจะกระตุ้นให้รัฐบาลแต่ละประเทศให้ความสำคัญกับภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป และป้องกันการกระทำของมนุษย์ที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติได้ให้คณะกรรมการเจรจาระหว่างรัฐบาลจัดทำร่างอนุสัญญาว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเพื่อให้เกิดผลในทางปฏิบัติและจัดทำร่างอนุสัญญาเสร็จสิ้นในเดือนมิถุนายน สองพัน
ซึ่งในปัจจุบันนี้มีประเทศที่ร่วมลงนามในอนุสัญญานี้แล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศ รวมถึงสหรัฐอเมริกา
ให้เป็นองค์กร สูงสุดของ อนุสัญญา ทำหน้าที่ติดตามตรวจสอบทุกเรื่องใน อนุสัญญา รวมทั้งจัดการประชุมติดตามผลทุก ปี ต่อ เนื่องมาตั้งแต่ปี สอง พั นห้าร้อย สาม สิบ แปดจ นถึงปัจจุบัน 气候系统的科学的分支， 所以呢， We have looked at all the evidences that tell us how the climate.
Of climate models all point in the same direction. Human influence on the climate system. แต่ผลการประชุมที่ผ่านมาตัวแทนจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศ

ตกลงแผนงานในการลงมือทำได้
ทั้งๆที่ผู้เจรจาของแต่ละประเทศขีดเส้นตายเอาไว้ว่า
จะต้องดำเนินการตามแผนงานในอนุสัญญาให้แล้วเสร็จสิ้นภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้
การประชุมในครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นี้จึงเปรียบเสมือนโอกาสสุดท้าย
สำหรับกระบวนการที่จะได้เห็นการตกลง
และพันธกรณีทางกฎหมาย
รวมทั้งนโยบายในระดับนานาชาติ

หรือคำมั่นสัญญาที่ไร้ข้อกำหนดอย่างที่ผ่านมา
จุธารัตน์เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน